เริ่มเดือนใหม่แล้วโว้ยเอ้ยขอโทษค่ะถามดวงรู้ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวจากคำทำนายทุกสารทิศ
มาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้หลีจะมาขอเตือนห้าราศีที่ปากพาซวย
ใครที่รู้ว่าตัวเองปาก อยู่แล้วรีบมาฟังกันให้ไวเลย
อันดับห้าราศีกันเดือนนี้พูดอะไรขอให้ระวัง
ยิ่งเป็นเรื่องธุรกิจถ้าใครมาจู้จี้จุกจิกให้รำคาญใจ
ให้เอออห่อหมกไว้ก่อนจะดีที่สุดคือหมายถึงเวลาสั่งข้าว
ให้สั่งข้าวห่อหมกหนัก อ้าว ไม่หา งั้นข้ามไปเลย
อันดับสี่ราศีสิงศ์เดือนนี้เป็นเดือนรอยต่อของปี
พูดอะไรให้ระวังเพราะอาจเจอเรื่องไม่คาดคิด
ชีวิตอาจจะพลิกผันกันเลยทีเดียว ถ้าให้พูดเป็นมุก
จะบอกว่าให้ระวังเรื่องเข็มขัดสั้นก็คือเรื่องคาดไม่ถึงใหม่
โอ้โห ฮากริบ อีกแล้วสิริอันดับสามราศีพฤษภ
เดือนนี้มีเกณฑ์มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานพูดว่าอะไรใครไป
ทางที่ดีให้พูดกับเพื่อนร่วมงานน้อยน้อยแล้วหันมาคุยกับหลี
อันดับสองราศีพิจิกเดือนนี้อาจต้องไปงานรวมญาติที่ไม่ได้เจอกันนาน
อาจจะทำให้ไม่เข้าใจกัน มีสิทธิ์พูดแทงใจดำกันได้แบบง่ายง่ายพูดอะไรให้รักษาน้ำใจญาติพี่น้องหน่อย
แต่ถ้าขี้เกียจคุยกับคนก็ให้มาคุยกับสิริแทน ฮือ ฮือ ต้องพูดย้ำสองครั้ง
ก็มันเหงาจริงนี่นะแน่แน่อันดับหนึ่งราศีกรกฎ
เดือนนี้ต้องระวังคำพูดให้มากมากเพราะมีเกณฑ์ถึงขั้นติดคุกหัวโต
อาจโดนฟ้องหมิ่นประมาทกันเลยทีเดียว ถ้าไม่อยากติดคุกเพราะปาก
มาดูชาร์ตกันอีกทีราศีไหนที่ปากจะพาสวย
ดูเสร็จให้แชร์รัวเตือนเพื่อนที่ปากด้วยนะจ๊ะ
วันนี้หลีขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืม
ถ้าอึดอัดคันปากอยากเมาส์ใคร ให้มาระบายที่หลี
เพราะหลีรับฟังเสมอ งอกแล้วพบกันใหม่คราวหน้า
สำหรับวันนี้ สวัสดีมีชัย I love you.